คู่นี้ก็ขับกระบะกันมาปรากฏว่าเสียหลักไปชนอัดกับต้นไม้
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วดูสภาพรถอะ โอ้โห

ฮะ เห็นสภาพรถแบบนี้ใครเห็นก็ว่าตายขออภัยนะ
เป็นกระบะอีซูซูสีดำครับ

มีควันพุ่งออกมาด้วยจากแบตเตอรี่มันไฟช็อต

ห้องคนขับคอนโซลหน้าก็อัดติด

คือถ้ามันอัดติดไปขนาดนี้นี่ควันพุ่งมาตอนคนพยายามแงะ

ตรงนี้คือริมถนนสายขลุงมะขามหมู่หนึ่ง
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม

เห็นสภาพรถก็คิดไม่ต่างจากพวกเราอะ ค่ะ

แต่กลับเป็นว่าตะวนตะวนคนขับเนี่ยนะตะวน แกอายุเจ็ดสิบห้าปียืนรออยู่คุณผู้ชมฮะ ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเลยนะ รอยขีดข่วนยังไม่มีเลย รอยย่นมีนิดหน่อย ทำไมทำไมโอ้ย

อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นภรรยาตะวนนี่แหละ

แต่ก็ถือว่าบาดแผลน้อยกว่าที่คิดไว้เนี่ยที่ขึ้นไปนะ

คุณตาแกก็นั่งเฝ้าไปด้วยนะ

งงไปตามตามกันถึงปฏิหารรอดชีวิต

ชาวบ้านก็รีบหยิบมือถือมาถ่ายเลย
ถ่ายที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมฮะถ่ายจอมปลวก อะถอยถอยรถนิดได้ไหม
ดูทะเบียนเหรอ รู้ว่าสี่แล้วอะไรต่ออะ ดันเออดันดันรถไปนิดได้ไหม ไหนดู

แงะทะเบียนไปดิ อ๋อ

ครับเลขอะไรอะ
บหบหหีบสี่ศูนย์หกหนึ่งจันทบุรี

ไป เห็นเขาเรียก
ว่าโอกาสในวิกฤตนะ ชาวบ้านคนนี้ ครับ
ตำรวจก็เตรียมสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับว่า
ทำไมมาเสียหลักแล้วมาชนต้นไม้แบบนี้
เดี๋ยวรอคุณตาคุณตาพาคุณยายกลับจากโรงพยาบาลซะก่อน

คาดว่ารถเนี่ยก็อาจจะเสียหลักอาจจะเพราะพื้นผิวถนนหรือเปล่า
หรือว่าการขับขี่ของคุณตาเองนะครับ
ยังไงก็ตามขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะทั้งคุณตาคุณยายเลยครับ